ผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีครับเขาอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อนก็ชวนกันไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดด้วยกัน
ตอนขับรถกลับบ้านด้วยกันเนี่ยรถของเพื่อนไปเกิดอุบัติเหตุ
เฉียวชนกับรถคันอื่น ก็ลงไปเจรจากัน
เขาก็ลงไปช่วยเจรจาด้วย ช่วยกันเคลียร์
เคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์กับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ฮะ
ถึงขั้นมีการทำร้ายกันชกต่อยกันอีกฝั่งหนึ่งสู้ไม่ได้
ใช้มีดแทงสวนเข้ามา อืม คือไอ้คนที่ชนเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
ช่วยคนไปช่วยเนี่ยตายฮะตายนะฮะ ลงไปช่วยเพื่อนเคลียร์ฮะ
ถูกแทงตายอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดอะ

ใช่เมื่อคืนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ประมาณตีสองในท้องที่สพทุ่งสงศ์นะฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิต
บนถนนหน้าทกศสาขาทุ่งสงศ์

พบว่าผู้ตายชื่อนายสาวิทมณีฉายอายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผล
ที่ศีรษะอีกหนึ่งแผลนะครับ
แล้วก็มีมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มยาวประมาณห้านิ้ว
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ฮะ
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายสาวิทขับรถยนต์
ไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดที่ผับแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขับกลับบ้านพร้อมกับเพื่อน
ประมาณตีสองมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นของเพื่อนที่เขาขับมาด้วยกัน
คันนี้นะฮะเขาไปมาด้วยกันนะครับ

ก็เลยจอดรถลงไปเจรจาตกลงค่าเสียหายกัน
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาสชกต่อยกันเกิดขึ้น
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขามาคนเดียวคันเดียวนะฮะ

ก็เลยชักมีดปลายแหลมขึ้นมาแทงสวนเข้าไป
โดนนายสาวิทเสียชีวิตคาที่

อ๋อไปเที่ยวผับครับเมื่อคืนวันเกิด

แล้วทีนี้เกิดเหตุทะเลาะวิวาสกัน
จากผับแล้วก็มาต่อกันที่หน้าศูนย์รถมอไซค
ที่ ตรงข้ามธกส ครับ
แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะกันนิดหน่อย
แล้วก็เคลียร์ไม่ลงตัวแล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงกัน
จนได้รับเนี่ยจนเสียชีวิตครับ

ก็อารมณ์ร้อน นิด
ก็ที่สุดแล้วนะครับรถคู่กรณีที่แทงเขาตาย
แล้วก็ขับหลบหนีไปเนี่ย

ใช่ครับหลังจากแทงเขาแล้วก็หนีไปนี่ฮะ

ตำรวจก็เลยตามไปควบคุมตัวได้นะครับคนขับรถ

เขาก็ภาคเศษนะ
คือเขาปฏิเสธก่อนว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุ

สอบปากคำจนรู้ว่าคนที่ก่อเหตุที่เป็นมือมีดเนี่ย
เป็นเพื่อนอีกคนนึงที่นั่งมาในรถด้วยกันนะ

นายจุนทการพรมมณะอายุยี่สิบสี่ปี
พนักงานสอบสวนก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ

ประสบวัติเหตุก็ทิ้งเพื่อนคนขับไปเลย

ผู้ต้องหาบอกว่าใช้มีดแทงจริงนะ

เห็นไหมนะ

แต่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแทงแบบให้ตาย
แต่ผู้ตายเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเขาก่อน

เขาเลยต้องชักมีดขึ้นมาแทงเพื่อป้องกันตัว
ตำรวจก็แจ้งข้อหานายจุนทการนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดด้วย
จะตั้งใจไม่ตั้งใจป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็
ไปชี้แจงแก้ต่างกันเอาในชั้นศาลกันต่อไปกันแล้วกัน